จะตีของ อ๋อเมื่อกี้คุณทำอย่างนี้เหรอ?

เป็นความเชื่อว่าใครยิ่งตีดังจะยิ่งโด่งดัง

เป็นของที่ใหญ่ที่สุดนะคะในประเทศไทย
ที่วัดลานปู่ทรงธรรมอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยค่ะ

ใหญ่ไหมล่ะ ใหญ่
ตีไม่ ถึง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปตียังไงคะ

ใช่ค่ะคล้องยักษ์ขนาดใหญ่เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ

เมื่อกี้ชื่อว่าอะไรนะคล้องใหญ่มหาอำนาจอาเซียน
นี่ผม เห็นป้าย มี และมีธงอาเซียนด้วยนะ รอบๆเลยนะคะ
ทำจากเหล็กถูกสร้างสรรค์ให้มีลวดลายของพื้นทงชาติอาเซียน
สวยงามโดดเด่นสะดุดตา
ย้ำชื่ออีกครั้งของยักษ์อาเซียนพระธาตุสัจจะ อ่า อ๋อ
ตั้งอยู่ภายในวัดลานปู่ทรงธรรมอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะคะ
ถือว่าเป็นคล้องที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ด้วยขนาดของเองที่มีขนาดใหญ่ก็ดึงดูดความสนใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก
ทำเอาทุกคนต้องถ่ายภาพคู่กับฆ้องยักษ์ไว้เป็นที่ระลึกพอไปถึงแล้วนะคะ
นอกจากนี้ภายในวัดยังได้ติดป้ายเชิญชวนด้วย
ให้ผู้ที่มาชมของยักษ์ได้ร่วมตีของเพื่อความเป็นสิริมงคล
บริเวณเดียวกัน ระฆังยักษ์ ยาวกว่า ห้า เมตรค่ะ มีนี่อีกผม โอ้โห
ตรงานสวยงามนะคะแล้วก็ชวนให้ผู้มีจิตศรัทธา
เข้าไปร่วมทำบุญในวัดและมีโอกาสได้ตีระคังเอาโชคเอาชัยด้วย
วัดนี้สวยนะ สวย ดีฮะ ใช่ ค่ะ
จากนั้นพอตีคล้องตีระคังแล้วก็ขึ้นไปกราบไหว้พระธาตุสัจจะ
หรือองค์พระธาตุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระธาตุสัจจะ
ความสูง สามสิบสาม เมตร ฐานแปดเหลี่ยม รอบพระธาตุกว้าง สิบเจ็ด เมตร
บนยอดสุดประดิษฐานด้วยเสวตฉัตรเจ็ดชั้น
ผมขอฟังนี้หน่อยได้ไหม
เมื่อกี้ไงงงโอ้โห
ชาวบ้านที่นี่มีความเชื่อว่าหากผู้ใดได้ไปกราบไหว้พระธาตุสัจจะ

ครับ นี่ เอาอีกทีอีกทีอ๋อ เทวดาฟ้าดินสิ่ง
พอตีแล้วนะคะเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จะดนบันดาลอำนวยอวยชัยให้ประสบแต่ความสำเร็จ
ความสุขความเจริญตลอดไป
เพราะเหมือนตีคล้องตีระคังเสียงจะดังไปถึงสวรรค์